หวานฉ่ำกันต่อเลยนะจ๊ะสำหรับหนุ่มสาวคู่นี้ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะใบเฟิร์นพิมชนกและนายนพัฒน์นี่ ก็หวาน
คู่นี้ก็หวานล่าสุดเขาพากันไปออกเดทที่ไหนรู้ไหมจ๊ะ
สนามแบดจ้า ใช่แล้วค่ะ อ๋อตีแบดกันเหรอ
เป็นการออกเดทที่แบบว่าโอ้โหเรียกเหงื่อเรียกสุขภาพได้ดีเลยนะ
คุณผู้ชมนะช่วงนี้ต้องบอกว่าคู่นี้เขากำลังมุ่งมิ้งมุ่งมิ้งกันอยู่นะ
สำหรับนายแล้วก็ใบเฟิร์นขยันเติมความหวานทำอะไรกันเป็นคู่
ก่อนหน้านี้จำได้ไหมแคปชั่นเขาน่ะลงพร้อมกันเลยทรงอย่างแบดนี่
ล่าสุดค่ะจังหวะดีทั้งคู่ก็ควงกันไปเดทที่คอร์ดแบต ค่ะ
แบบว่าพากันออกกำลังกายพร้อมกับกวนเพื่อนสนิทอะไรแบบนี้
เห็นในไอจีสตอรี่ที่เพื่อนถ่ายเอาไว้โอ้โหคุณมาดูดิ
บรรยากาศคึกคักสนุกสนานนะ เล่นกันจริงจังนะ
ใช่เขาแข่งขันกันแบบจริงจังเอาเป็นเอาตายนะ ใช่ สวยหล่ออะ

คุณผู้ชมเพราะมีโหมดส่งกำลังใจให้กันตลอดเวลานะ
เวลาหนุ่มนายลงเล่นนี่น้องใบก็เชียร์อยู่ข้างสนาม
ตอนที่ลงเล่นในสนามถึงแม้ว่าจะอยู่ฝ่ายตรงข้าม
ก็แอบเห็นนะว่าทั้งสองคนเขาแอบส่งสายตาปิ้งกันอยู่นะคุณผู้ชมนะ

ครั้งหน้าเขาจะไปมุ้งมิ้งที่ไหนยังไง
ก็ติดตามรอกันได้เลยนะคะ
รอวันวาเลนไทยเลยเนาะว่าจะเป็นยังไงเนาะ ใช่รอมากเลยต้องมอนิเตอร์เลยนะไอจีน้องนายกับใบเฟิร์นเนี่ย